ว่านธนกฤษแล้วก็สาวฟางค่ะ
บกันมาได้นานมากเลยนะเจ็ดปีแล้วนะคะ
หลายคนบอกโอ้โหกลัวอาถรรพ์เลขเจ็ดหรือเปล่า
เมื่อไหร่จะแต่งงานสักทีวันนี้มาอัปเดตกันนิดนึงนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะที่งานบวงสวงเปิดกล้องซีรีส์เรื่องใหม่ของทั้งคู่

เรื่องเพื่อนผมมีมรดกเป็นโฮมสเตย์ครับ

ก็ยาวอยู่ อันนี้แค่ชื่อเรื่อง
บอกเลยว่าหวานละมุนกันสุดนะคะ
เรื่องนี้เป็นการร่วมงานแสดงซีรีส์ด้วยกันครั้งแรกค่ะ
ต่างฝ่ายต่างก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลย
ถึงแม้ว่าจะยังไม่เปิดกล้องถ่ายก็ตามนะคะ
แต่ก็รับรู้ได้เลยว่าเวลาทำงานด้วยกันเนี่ยมันต้องสนุกแน่เลยในกองถ่ายนะคะ

ซึ่งนานทีค่ะจะได้ออกงานคู่กัน
ก็ขอคว้าตัวมาอัปเดตเรื่องความรักนิดนึงละกัน
จะบอกว่านี่เป็นการสัมภาษณ์เรื่องความรักครั้งแรก
ของทั้งคู่เลยนะว่าสั้น
และอย่างที่บอกไปค่ะเรื่องราวความรักของทั้งสองคน

กลัวอาถรรพ์รักเจ็ดปีหรือเปล่า

ซึ่งหนุ่มว่านค่ะเผยว่าคนเราคบกัน
ผมก็ต้องมองไปข้างหน้าอยู่แล้วครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับคนสองคน
ครอบครัวพูดคุยแล้วก็สนทนาตกลงกัน
เรื่องความรักตอนนี้ก็เรื่อย

ย้ำว่าทุกวันเนี่ยมันดีอยู่แล้วอะครับ
อาถรรพ์เลขเจ็ดจริงได้ยินแต่ว่าไม่ได้รู้สึกอะไร

หกเหรอเขาบอกปีที่เจ็ดแล้วคือเรา

มันก็ยิ่งเวลามันผ่านมานานเท่าไหร่

แต่ว่าผมก็ยังไม่ชัวร์ว่ามันจะ

เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของสองคนสองครอบครัวต้องสนทนากันให้มันเข้าใจ
ดูจริงจังมากเลยนะคะคุณว่านดิฉันขอเมาส์นิดนึงละกัน
เคยไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นแถวรามอินทาไปเจอเขาทั้งคู่นะคะ
เขาไปเป็นกองถ่ายนั่นแหละแต่ว่าเหมือนโลกเรามีแค่สองคนคุณผู้ชมค่ะ
ดิฉันแอบมองอยู่ถ้าแอบมองเพลงเลยมั้ยเอาเมนูขึ้นมาอย่างนี้ ไม่มีพิ
คุณเนี่ยเหมือนพวกถ้ำมอง
มองอย่างนี้เลยโชคดีเขาไม่รู้ตัว
จริงเขาอาจจะรู้ก็ได้แต่ก็ปล่อยไปเถอะ